บอกว่ารออยู่แล้วมีคุณผู้ชมถามมาบอกว่าเมื่อกี้ดูเลขมหาทักษะพยากรไม่ทัน
เลขอะไรก็หนึ่งชะโงกมาดูเลยนะ อยากรู้ว่าจดอะไรไว้ หนึ่งห้าสองหกเจ็ดอันนี้เลขมหาทักษะพยากรณ์
แต่ทีนี้ไอ้อื่นนะคุณผู้ชมก็ต้องดูจากข่าวแปลกอะค่ะ
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูที่สุพรรณบุรีกันหน่อย
เพราะว่าเมื่อตอนเที่ยงคืนที่ผ่านมานี่คึกคักมากนะคุณอรัชพร

ใช่ค่ะคือคนแห่ไปพร้อมกับโทรศัพท์มือถือ

อืมเนี่ยบรรยากาศยามค่ำคืนที่ผ่านมาเราเห็นกลางวันกลางวันแล้วไง
เอาบรรยากาศยามค่ำคืนมาช่างภาพของเราต้องไปขอป้าแม่ทั้งหลาย
ขอถ่ายเก็บภาพอินเสิร์ตมาให้คุณผู้ชมที่เป็นแฟนข่าวไทยรัฐดูบ้าง

นี่เป็นบรรยากาศที่วัดสวนแตงอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
ชาวบ้านเขามากันคึกคักไปรอส่องเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์เมื่อกี้ค่ะ
เพราะว่าเมื่องวดที่แล้วเนี่ยชาวบ้านหลายคนเขาถูกรางวัลจากการมาไหว้ขอพรแม่นางชบาทอง
เรือตะเคียนทองที่อยู่บนสาราในวัดเนี่ยนะคะ
แล้วตัวเลขที่อ่างน้ำมนต์ที่ชาวบ้านเขามองเห็นนะคุณผู้ชม

เมื่อกี้หมดแต่ก้มหน้าก้มตาอ่านสคริปต์อยู่เห็นไม่ทัน
หัวและท้ายเรือเนี่ยแบนกว้างคาดว่าอายุน่าจะสักสองร้อยกว่าปีค่ะ
ทำจากไม้ตะเคียนขุดทั้งต้นไม่มีรอยต่อความยาวเนี่ยคือหนึ่งเมตรสิบเซนติเมตร
ซึ่งเจ้าของเรือเขาได้รับโชคลาภหลังทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับแม่ย่านางเรือ
ก็เลยมีการนำเรือมาถวายที่วัดนั่นเอง โอ้ อะ นี่ ส่องกันใหญ่
ใช่ค่ะเขาบอกว่าเวลาที่ไปดูอ่างน้ำมนต์บางทีจะต้องเอาโทรศัพท์มือถือไปถ่ายไง
นี่ถ่ายในถ่ายเลยนะ ใช่แล้วพอถ่ายเสร็จแล้วปุ๊บก็กลับมาพลิกกลับมาดูเนี่ย
อันนี้นี่ทีมงานเราจะปล่อยภาพให้เห็นอินเสิร์ตนี้อีกรอบหนึ่งใช่ไหม
เอาเลยหนึ่งสองสามปั๊บเปลี่ยนภาพ
แต่พอตื่นมาอีกวันเกิดดูอีกองศาหนึ่งกลายเป็นอีกตัวหนึ่งแล้วเหมือนกันนะ
อันนี้ไม่รู้ เออไปอีกที่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะไปดูวัดดอนขวางอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์กันหน่อยซิ
นักเสี่ยงโชคและชาวบ้านเขาพากันไปไหว้ขอโชคลาภจากต้นตะเคียนทองคู่
เอาแป้งเนี่ยนะคะไปโรยโรยส่องหาเลขเด็ดตามความเชื่อ
ส่วนใหญ่เป็นเลขทะเบียนรถบรรทุกที่ลำเลียงต้นตะเคียนมาไว้ที่วัดค่ะ
ก็คือโรยไปก็เท่านั้นเพราะเอาเลขทะเบียนอยู่ดีอย่างนี้เหรอ?

เลขทะเบียนคือ แปดสาม ห้าห้าหกสอง กรุงเทพนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ชาวบ้านเขาบอกว่ามีคนฝันเห็นผู้หญิงมาบอก
ให้ช่วยนำต้นตะเคียนขึ้นจากน้ำที
แล้วพอเอาขึ้นมากลายเป็นว่าเป็นต้นตะเคียนคู่ด้วย
แล้วสภาพสมบูรณ์มากเลยตั้งแต่เคยพบเห็นกันมา
แถมยังใหญ่สี่คนโอบยาวกว่าแปดเมตร
น้ำหนักมากกว่า สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ หรือ สามพัน กิโลกรัมนะคะ
อายุไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปี
ชาวบ้านยังร่ำลือกันอีกว่าเป็นต้นตะเคียนที่มีสองนางอยู่ในต้นเดียว

จากที่นครสวรรค์แล้วเนี่ยบรรยากาศนะไม่ต่างจากที่บริเวณตรงตึกโบราณ
อาคารร้างเก่าแก่เกือบร้อยปีกลางสวนลำไย
ตรงนี้มันเป็นนาตึกโบราณนะคะคุณผู้ชม
ก็มันเป็นที่ดินมรดกของนางวันดีเกียรติดำ
อยู่ที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
เมื่อวานนี้ชาวบ้านเขาก็ไปเหมือนกันค่ะ

บรรยากาศเมื่อวานนี้เลยคึกคักกันตลอดทั้งวันเลยนะคะ
ทีนี้วิธีการที่ชาวบ้านเขาใช้เขาทำไงรู้ไหมคุณ
ไปเดินดูตามผนังอาคารบ้างไปเขย่าติ้วบ้าง
ไปจุดทูบจุดเทียนขอโชคลาภบ้าง
แล้วเนี่ยในสคริปต์เขาเขียนมาด้วยนะ

มีคนแอบกระซิบเลขเด็ดมา
แล้วก่อนหน้านี้มีชาวบ้านถูกรางวัลติดต่อกันมาแปดงวดแล้ว
ส่วนนางวันดีเจ้าของที่ดินก็เคยถูกรางวัลสามงวดด้วย
เอ้าเขาเขียนมาแบบนี้แล้วดิฉันก็ไม่กล้าอ่านนะคะ

แล้วเดี๋ยวจะบอกว่าในสคริปต์เขาเขียนว่าอะไร
พาคุณผู้ชมไปดูที่กาลสินกันหน่อยละกันค่ะ

ก็เข้าร่วมพิธีบวงสวงปู่พญานาคศรีสุโธ

ที่บริเวณกลางหมู่บ้านหลุบที่หมู่เจ็ดอำเภอเมืองจังหวัดกาลสินนะคะ
ทุกคนเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นจะแต่งกายชุดสีขาว
เอาดอกไม้ทูบเทียนมาร่วมพิธีขอโชคลาภในงวดนี้
แล้วผู้หญิงหลายคนก็สวมชุดสีสันสดใสต่างค่ะ

คือลักษณะเหมือนกับงูเลื้อยอยู่กลางพิธี
ชาวบ้านเขาบอกแบบนี้ว่าที่เห็นเนี่ยทั้งหมดเป็นร่างทรง
เป็นบริวารพญานาคแห่งวังนาคินคำชโนธ
แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีชายสวมชุดขาว
ถือไม้เท้าที่ประดับด้วยเสียญพญานาค
แล้วก็คอยพ่นละอองน้ำใส่แผ่นหลังชาวบ้าน
คือเหมือนเป็นการให้พรเป็นการให้ความชุ่มฉ่ำ

เมื่อกี้ที่ฉันบอกไงว่าอ่านเลขไม่ได้